หลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วม
ในพระราชพิธีพระบรมศพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วนะครับ
ในวันนี้สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุก
และสมเด็จพระราชินีเจ็ดสุนเพบาวังชุก

ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับยังราชอาณาจักรภูฏานแล้วนะครับ
โดยการเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ
ด้วยมีพระราชศรัทธาแล้วก็เพื่อเป็นการสารสัมพันธ์
ในพระราชมัยตรีอันดีระหว่างสองราชอาณาจักร

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก
พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูตาน
พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุก
และพระโอรสเสด็จพระราชดำเนินถึงประเทศไทย
โดยมีนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีและภริยา
เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เพื่อส่งร่วมพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตราธิเบศรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏาน
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุก
มาทรงวางพวงมาลาถวายราชศักระพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
และทรงร่วมพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกวังชุก เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีที่ สี่ แห่งภูฏาน
และสมเด็จพระราชินีอาชิเชริงยังเตนวังชุก
และทรงสำเร็จการศึกษาด้านรัฐศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
จากมหาวิทยาลัยออกสฟอร์ดสหราชอาณาจักร
เสด็จขึ้นครองราชเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพัน
และทรงประกอบพิธีราชาพิเศษเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีที่ห้าแห่งภูฏาน

สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุก
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
ปัจจุบันพระชันศาแปดเดือน

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายน
ในขณะที่ยังทรงเป็นมกุฎราชกุมาร
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก
และสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุก
ทรงพระดำเนินไปทรงพระอักษรแสดงความอาลัย
พร้อมทั้งทรงลงพระนามาพิไทย ณ ศาลาว่าการพระราชวัง พระบรมมหาราชวัง

ส่งร่วมแสดงความอาลัยต่อการสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารข้าราชการระดับสูง
ร่วมสวดมนต์และจุดประทีป หนึ่งพัน ดวง ณ วิหารเกนราแห่งทาชิโชซอง ในกรุงทิมพู เมืองหลวงของภูฏาน
พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชอาณาจักรภูฏานจัดการไว้ทุกข์และลดธงชาติลงครึ่งเสา
รวมทั้งทำพิธีจุดโคมไฟเนยและการสวดมนต์พิเศษเพื่อแสดงความอาลัยเป็นเวลาเจ็ดวัน
วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สี่นาฬิกาแปดนาที สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุก และเจ้าชายจิกมี่นำเกวังชุก ไปยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

โดยมีนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งผู้บริหารและพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทย

และบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
เฝ้าทูลละอองพระบาททรงเสด็จ
ทรงเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมและทรงย้ำถึงความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างราชวงศ์ภูฏานและราชวงศ์ไทย การเสด็จสวรรคต
ของพระองค์เป็นสิ่งที่ประชาชนชาวภูฏานทั่วประเทศเสียใจเป็นอย่างมาก